มาเบรกนี้ค่ะมาดูสาวสุดแซ่บนักร้องหญิงตัวแม่เหมือนกันนะคะ
สำหรับซานิตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยเธอเปิดเผยมากในเรื่องของความรัก
เรื่องเพศจะเพศไหนอะไรก็ได้นะคะไม่เคยปิดกั้นเลยนะคะ
งานนี้หลายคนเลยเหมาให้เลยกับว่าซานิเป็นกลุ่มรักทางเลือกไปอีกหนึ่งคนนะคะ
แล้วบางคนก็แซวด้วยค่ะว่าเห็นจัดรายการนะคะจีบหนูหน่อยจัดคู่กับนี่โอ๊ตปราโมทนะคะ
แล้วจะหลงชอบกันเองมันมีมูลจริงหรือเปล่าชอบได้ปะเนี่ย
คือคนอื่นมาดูได้เราเชื่อว่าเดี๋ยวนี้ความรักมันเป็นมุมมองที่เปิดกว้างมากขึ้น
เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะร้องเพลงอะไรเราจะอะไรทุกคนมาสนุกกันได้เต็มที่
จีบหนูหน่อยเขาบอกว่ากลัวจะได้กันเองนะคะ อ๋อไม่ต้องกลัวได้กันเองค่ะ
เพราะน่าจะมีหมีพาซิ่งมีเลสซิ่งไปอะไรอย่างนี้น่าจะแบบเดี๋ยวต้องดูคู่นั้นก่อน
ก็เป็นเรื่องราวสนุกสนานกันไปค่ะแต่ที่จริงก็ไม่มีอะไรก็น่ารัก
เป็นเพื่อนกัน เพื่อนกันเถอะดิฉันเคยดูในรายการซานิกับพี่โอ๊ต
ขอร้อง แต่เดี๋ยวนี้พี่โอ๊ตโดนจับจิ้นหลายคนนะแพทก็โดนจับจิ้น
งงไปหมดคือซานี่กับพี่โอ๊ตเขารู้ไส้รู้พุงกันเยอะ
เกินที่จะเป็นแฟนกันแล้วคู่นี้เออ